เธอได้กลิ่นความรักไหมมันชัดเจนมาเลย ลอย ฉันได้กลิ่น
คุณผู้ชมค่ะไม่ใช่อะไรจะพูดถึงคู่นี้

ล่าสุดเนี่ยมีคนเห็นภาพนะ

แต่ไม่มีภาพคู่นะคะ

ยังไงล่ะพวกเราซูมค่ะ

คุณผู้ชมค่ะมาช่วยกันซูมนิดนึงคุณผู้ชม

เปิดตัวมาด้วยความสดใสว้าวซ่าไปเลยจ้า
กับเสื้อสีฟ้าแบบนี้เขาโพสต์ไว้สองภาพค่ะ
ทำหน้าตาน่ารักแบบตะมุตะ
เขาคงไม่ได้ทำน่ารักให้เราหรอกเนาะ

เริ่มส่องเข้าไปในแววตาอเล็กแล้วนะ

เราเห็นแวบแรกรู้สึกว่าทำไมภาพนี้มันช่างแบบมีความสดใสเกินเบอร์ที่สุด
ยิ้ม ไกลอะนะทำให้อดนึกถึงไม่ได้ว่าช่างภาพที่เป็นคนแชร์ภาพเนี่ย น่ารัก
เป็นใครกันนะ จะใช่น้องโบหรือเปล่า
เขาก็สงสัยกันอย่างนั้นพี่แจ๊คและถึงแม้ว่ายังไม่ได้คำตอบชัดเจนนะคะ
แต่เราขอซูมค่ะซูมต่อที่แคปชั่นกันละกัน
ทั้งใบให้โบอันเดียวคนเดียวหรือเปล่า
พี่แจ๊คเก้าสิบมากยุคเก้าสิบมาก

แฟนคลับก็แห่แหนเข้าไปคอมเมนต์ถามกันเพียบเลยว่า
อว่าไม่คิดจะให้เครดิตช่างภาพหน่อยเหรอ
ช่างภาพเขาน่ารักนะ
รวมไปถึงนี่เพื่อนมิ้นท์ชะลิดาทำดีเหมือนกันนะคะ
อดไม่ได้เข้าไปแซวว่าโอ๊ยถามหาช่างภาพใครกันนะถ่ายให้

อาเล็กผ่านไปแล้วมามาจ้ะมาดูโบกันบ้างดีกว่านะคะ
นี่สาวน้อยของเราโพสต์ภาพตัวเองไว้เหมือนกัน
มาพร้อมกับ inner แบบคน in love ค่ะ
วกกับแคปชั่นนะนะมันก็แบบน่ารัก
อันนี้คือเพลงญี่ปุ่นนะคะมันสลบสไตล์เป็นเพลงแบบ
มุตะมิน่ารัก นี่ฟังไม่ออกเลยนะว่าเป็นญี่ปุ่น

คือเพลงนี้ได้ยินขึ้นมาก็รู้กันดีว่า
ใครใช้คำนี้เขากำลัง in love กันอยู่นะ ค่ะ

ก็มีคนคอมเมนต์คอมเมนต์แฟนคลับเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เข้าไปส่งเสียงแซวกันยกใหญ่เลย
คนมีความรักหน้าตาก็แบบนี้นะไอ้ต้า
ว่าแล้วเราก็ซูมดีกว่าเรือนขวัญยังไง
พี่แจ๊คนิดนึงละกันเมื่อกี้พี่แจ๊คบอกว่า
เธอซูมซูมซูมซูมยันกระจกซูมยันแววตาเขา

เห็นว่าทั้งเป็นแม่หมอเนอะ

ไม่ใช่แฟนก็ตาดีคุณเห็นอะไรไหมในหน้าจอ
คุณผู้ชมค่ะช่วยซูมกันนิดนึงซูมพื้น
พื้นกระเบื้องถูกต้องโต๊ะลายหินอ่อน
จากภาพที่ทั้งสองคนโพสต์มันช่างเหมาะเจาะมันคล้ายกันมากเลย
อันนี้โคนันหรืออะไรเนี่ยสืบขนาดนั้น
ไม่คือแบบว่าว่างมากเลยต้องมานั่งซูมกระเบื้องเขา
ดารามันสนุกตรงนี้แหละคนเขากำลังรักกัน
เราก็รอลุ้นกันเลยคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเห็นไหม
เล็กเนี่ยถ่ายนอกร้านนะส่วนน้องโบถ่ายในร้านมันคนละมุมกัน
แต่ว่าคนเสร็จแล้วน่ะยังไงมันก็มันใช่อะ
เหมือนเวลาที่เราไปนั่งเล่นเกมจับผิดเลยนะอย่างนี้แบบจิ้ม

ประสบการณ์ดิฉันจากการทำข่าวบันเทิงมาเยอะเขาไปด้วยกัน
ค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะแสงเดียวกันคุณผู้ชมดูสิคะแสงมันสว่างเหมือนกันค่ะ

หินอ่อนแล้วมาวิเคราะห์แสงกันด้วยนะคะคุณผู้ชม

เอาเป็นว่านะคะรอดูดีกว่านะคะว่าคู่นี้เขาจะแบบได้ลงรูปคู่กันแบบคู่แรกที่เป็นทางการในตอนไหนเนาะ
นะจ๊ะลงรูปคู่ไปเลยจ้ะใจใจ